ฉันบอกเลยว่าเมนูต่อไปนี้แซ่บมาก
ชาวบ้านเขาออกไปงมหอยขม
เพื่อเอามาทำเป็นแกงอ่อมน่ากินมาก

น
นะระหว่างที่ดูอะดิฉันกลืนน้ำลายดังอึ๊ก

แล้วไม่ได้หากินง่ายนะคุณ

งมหอยขมตามแหล่งน้ำธรรมชาติในหมู่บ้านนั่นแหละ
เวลาจะทำหอยขมต้องตัดตูดมันตัดก้นมันเนี่ย

ขั้นตอนในการทำก็คือเขาจะต้มน้ำใส่ใบยะนางนะคะ
ต้มไว้นะคะแล้วก็ตั้งไฟเอาหอยใส่ไป
แล้วก็มาตำเครื่องแกงหน่อยก็จะมีพริกกระเทียมหอมแดงข้าวคั่ว

ตะไคร้รวมกันตำให้ละเอียด

สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้คือ
น้ำปลาร้าจ้ะ โอ้โหนี่ไงเคล็ดลับ
พระเอกเลยเทใส่เพิ่มความนัวนิดนึง
แล้วก็ใส่ขาใส่พริกกะเหลี่ยงลงไป
เอาคนให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อย
ยอดผักขยงใบแมงลักลงไปฟึ่ม
เท่านี้คุณได้แล้ว
แกงอ่อมหอยขมอันสุดแสนจะน่ากินน่าทาน
อยากจะไปจุ๊บหอยเลยอะเอาจริง
เวลากินนั่น จบจบจบจบจบไง

น้ำลายต้องมีข้าวเหนียวร้อน

น่ากินมาก ข้นมากเลยอะ

ใครอยากจะไปดูคลิปอื่นเพิ่มเติมนะ
เข้าไปได้นะคะคลิปของคุณหอมมี่อันเดอร์สกรนะคะ
โอ้โหเป็นหอยที่เอามาจากธรรมชาติที่แท้จริง
แต่ล้างสะอาดตัดตูดมันออกนะ